ไปดูเรื่องของการดูแลสัตว์กันบ้าง
ในโลกโซเชียลมีภาพข่าวภาพข่าวหนึ่งออกมา
เหมือนเจ้าหน้าที่ใช้ไม้ไปทิ้มท้องสุนัขหรือเปล่า

กลุ่มที่รักสุนัขเขาออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ
นี่แหละครับสัตวแพทย์พร้อมเครือข่ายคนรักสัตว
เจ้าหน้าที่มูลที่ประชานุกูลราชบุรี
แล้วก็เจ้าของสุนัขเดินทางไปยังคอกพักสัตว์เทศบาลเมืองราชบุรี
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลครูบัว
เพื่อช่วยเหลือเจ้าโซดาสุนัขเพศเมียวัยสองปีนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการโพสต์คลิปการจับเจ้าโซดา

แล้วก็มีการร้องเรียนให้กลุ่มคนรักสัตว์เข้าไปดูแลช่วยเหลือหน่อยนะครับ
ทางกลุ่มนี้จึงได้ติดตามจนเจอเจ้าโซดานะครับ

ซึ่งคลิปนี้เจ้าหน้าที่ของในการจับเนี่ยเขาออกมาอธิบายแบบนี้คุณนะครับ
บอกว่าไม่ได้ทำทารุณกรรมเจ้าโซดาเพียงแต่ต้องใช้วิธีจิ้มยา
ซึ่งใช้วิธีจิ้มยาแบบไหนคือใช้ไม้ที่มีส่วนปลายมีเข็มวางยาอยู่แล้ว
แทงเข้าที่ท้องสุนัขจะได้จับตัวได้ง่ายขึ้น
ไม่ได้เอาไม้แหลมไปแทงแทงให้เขาเป็นอะไรนะครับ
แต่ว่าก็จะเป็นวิธีการในการจับสุนัขนะครับ
เมื่อสุนัขถูกเข็มยาจิ้มก็จะสะบัด
จึงทำให้มีเลือดไหลออกมากนะครับไม่ได้เป็นอันตรายต่อตัวสุนัข
พร้อมยืนยันว่าทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายมาแต่คนที่เห็นภาพในโซเชียลก็บอก
ทำเหมือนรุนแรงอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นการชี้แจงไปนะครับ